เพราะว่าอยู่บ้านที่เป็นบ้านร้านนวดแผนโบราณ
ก็นอนข้างล่างไม่ได้ปิดม่านบังตา
ไงแล้วก็มองไปอ้าวตีสี่ครึ่ง

โอ้แล้วกลายเป็นว่าเป็นคนมายืนสไลด์หนอน
มายืนช่วยตัวเองอยู่หน้าบ้าน

บอกว่าสงสัยต้องหยิบมีดมาไล่ฟันแล้วมั้งเนี่ย

แต่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันที่เธอถ่ายเอาไว้
ค่ะ ดูหน้ามันเลย มันไม่อายเนาะ ไหนมันอยู่ไหน เอาเปิดเลย

คือเธอก็ลงมาด้วยอารมณ์เต็มคุณผู้ชม

ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้นะคุณผู้ชม
ก็ไปสอบถามนักศึกษาผู้หญิงที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
ก็คือนางสาวมนัญชยาอินลุนอายุ ยี่สิบ ปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของร้านนวดแผนโบราณ
อยู่ที่อำเภอสุไงโกลกที่นราธิวาส
แล้วก็หลังจากที่ปิดร้านได้สักพักนึง
ตอนนั้นกำลังจะเข้านอนกับพี่สาว
คือปกติก็นอนข้างบนนอนที่ห้องนอนปกติ
แต่ว่าวันนั้นตั้งใจนอนชั้นล่าง
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะไปส่งเพื่อนที่บขศ.

แล้วพอมองไปเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้มาอยู่หน้าบ้าน

ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้มาครั้งแรกนะจ๊ะ

บอกว่าขนาดถือกล้องถ่ายถ่ายคลิป

จนทำให้แม่ต้องถือมีดออกมา
แล้วก็ออกไปแบบเหมือนกับจะไปไล่อะ

ว่าที่ผ่านมาเคยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจแล้ว
ตำรวจบอกว่าเอาจริงอย่างมาก
ก็เสียแค่ค่าทำอนาจารย์ห้าร้อยบาท
เสียค่าปรับนะคะกรณีทำอนาจารย์ห้าร้อยบาท

ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปแล้วอะค่ะ

เคยไปทำแบบนี้หลายบ้านแล้ว
เลยเอาอย่างนี้ละกันรอบนี้มีหลักฐาน
ถ่ายคลิปมาโพสต์ประจานซะเลย

จะไปช่วยยังไงได้บ้างนะคะ ไปตามมาหน่อยซิจำ

สองข่าวก็มีคลิปเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ